ไปจนสิ้นสุดฤดูกาลในเดือนพฤษภาคมปีหน้า สองครับจบฤดูกาลเดือนธันวาคมปีนี้สมาคมจะจัดโปรแกรมให้จบภายในปีนี้แต่สโมสรจะต้องแข่งทุกๆสามวันแล้วก็ยกเลิกฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการให้หมด
ส่วนโอกาสที่จะกลับมาแข่งเร็วกว่าเดือนกันยายนสมาคมยอมรับว่าเป็นไปได้ยากมาก
ด้วยข้อจำกัดเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศของผู้เล่นต่างชาติหลายสโมสรก็ยังเข้ามาไม่ได้นะครับ
ด้วยบิ๊กออสยังบอกอีกว่าปัจจุบันสมาคมนั้นได้ชนะนะครับ
โดยตอนนี้อยู่ในช่วงการส่งร่างสัญญาให้ผู้ชนะได้พิจารณา
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้นะครับ